ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะไปข่าวของพี่อุ๋ยเนี่ย

ที่คนสูงวัยติดเตียงถูกข่มขืน

หลายครั้งจนเด็กเนี่ยหลอนไปเลย
ต้องแบบเข้ารักษาที่โรงพยาบาลจิตเวทเลย
แล้วประเด็นก็คือว่ามันมีการแจ้งความร้องเรียนร้องทุกข์กันไปแล้ว

มีการเจรจาตกลงขอยอมความจ่ายเงินหนึ่งแสนบาท

ย้อนกลับไปนะคะสองพฤศจิกายน

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น

อยู่กลางสวนยางพารานะคะ

แม่กับเด็กหญิงวัยหกขวบเนี่ยเขาอยู่ในกระท่อม

เป็นเจ้าของสวนยางพาราอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

เด็กวัยหกขวบไปรับจ้างกรีดยางให้
เจ้าของสวนเนี่ยเดินมาทำกับข้าวที่ครัวใต้ถุนบ้าน

สักพักแม่ได้ยินเสียงลูกสาว

แม่ก็งงว่ามันเป็นคำถามแบบไหนกัน

เนี่ยแม่ก็ส่องแบบนี้แอบดู

เจ้าของสวนยางเนี่ยอุ้มเด็กนั่งบนตัก

แล้วก็เดินกลับไปบ้านพักที่ห่างออกไป
ประมาณสิบห้าเมตรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ทำไมไปนั่งตักเขามันอะไรยังไง

ถูกผู้ชายคนนี้กระทำชำราวมาสองครั้งแล้ว
ครั้งแรกเกิดขึ้นที่บ้านของเจ้าของสวนยาง

ก็เกิดขึ้นที่กระท่อมบ้านพักนี่แหละค่ะ
พอพ่อของเด็กหญิงกลับจากรับลูกชายที่โรงเรียน

ก็พากันไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้าน

เป็นสักขีพยานด้วยอีกคนนึง
ซึ่งสภาพจิตใจของเด็กเนี่ย

สภาพจิตใจเขาหลอนไปเลยค่ะ

พากันไปเจรจามีพยานอะไรก็แล้ว
ตกลงกันได้ว่าจะยอมความ

จ่ายค่าเสียหายให้หนึ่งแสนบาท

ได้ไม่ครบสักทีอะค่ะแสนนึงเนี่ย

ก็เลยไปพบตำรวจสพเมืองเลย
ไปให้ปากคำเช่นเดียวกับเจ้าของสวนยาง
ก็มาเหมือนกันมีญาติเดินทางมาให้กำลังใจด้วย

แล้วก็นำตัวเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ยไปพบ
วิชาชีพที่อายการจังหวัดเลย จากนั้นก็สอบปากคำเจ้าของสวนยางต่อ
แต่เจ้าตัวปฏิเสธให้การในชั้นสอบสวนค่ะ บอกว่าจะขอให้การในชั้นศาลแทน
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหากระทำอนาจารย์เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปี
ก่อนจะนำตัวส่งฟ้องศาลแล้วก็ฝากขัง เพราะว่าตำรวจเองบอกว่าเชื่อในพยานหลักฐาน
เพราะว่าผลการตรวจร่างกายอันนี้คือเจ้าของสวนยางวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย คือตำรวจเขาบอกว่าเขาได้ผลตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลเลยมา
ซึ่งคุณหมอระบุไว้ชัดเจนว่าที่อวัยวะเพศของน้องมีร่องรอยถูกล่วงละเมิดแล้วก็มีรอยถลอกจริง
รวมถึงเด็กมีภาวะของการถูกล่วงละเมิดจนทำให้เกิดอาการทางจิตต้องรักษามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในส่วนของผู้ถูกกล่าวหาตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเชื่อว่าน่าจะแจ้งแจ้งข้อกล่าวหา อาจจะเป็น
วัน วันพรุ่งนี้หลังจากแจ้งข้อหาเสร็จก็คงจะ นำไปขอ
สารออกหมายขังเนื่องจากมีอัตราโทษสูงกระทำอนาจารเด็กที่อายุไม่เกิน สิบสาม ปี
ซึ่งฝ่ายแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังนะคะว่าหลังจากให้ปากคำกับตำรวจแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้น
ถามว่าแล้วสภาพจิตใจน้องเป็นยังไงบ้างแม่บอกโอ๊ยยังแปรปรวนอยู่เลย
ไม่ดีขึ้นเลยก้าวร้าวด้วยที่หนักไปกว่านั้นที่บอกว่าน้องเนี่ยเหมือนสภาพจิต
ไม่ปกติจนหลอนก็คือ น้องมักจะเอาสิ่งของไปสอดใส่ที่อวัยวะเพศอยู่ตลอดเวลา
พ่อแม่ก็ต้องคอยเฝ้าระวังตลอดเลยค่ะ ครับ
นางอุภัยพรมหานินนักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลยก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวตามระเบียบทางราชการแล้ว จากนั้นก็ประสานไปยังบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเลย
เพื่อให้การคุ้มครองระหว่างที่รอการดำเนินการทางคดีเพื่อความปลอดภัย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมสงเคราะห์คอยดูแลให้คำปรึกษาเพื่อเยียวยาสภาพจิตใจของน้องนะคะ
ก็ต้องรอดูแหละเพราะว่าเจ้าตัวเขาก็บอกว่าเขาไม่ให้การในชั้นสอบสวนจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
คือ คดีข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคนก่อเหตุก็คือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวของเหยื่อของผู้เสียหาย
หรือว่าคนในครอบครัว เป็นคนที่ไว้ใจอะ
ใช่เพราะว่าคิดว่าเหยื่ออยู่ใกล้ตัวก่อเหตุง่ายแล้วก็จะสามารถข่มขู่
สามารถจะบอกไม่ให้ปริปากให้เก็บงำความลับเอาไว้ได้ นะครับมันก็เลยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับ ค่ะ